วันนี้ถือว่าเราปักทงนะครับเอ่อ
พรรคที่ยืนยันไม่ให้มีการสืบทอดอำนาจและก็ยึดมั่นในการที่จะเป็น
ฝ่ายประชาธิปไตยเนี่ยต้องการเห็นผลสำเร็จของการ
ดำเนินการเลือกตั้งที่พี่น้องประชาชนได้แสดงเจตจำนงและก็ได้ตัดสินใจ
เลือกตั้งออกมาที่ชัดเจน ภายใต้สถานการณ์ที่ไม่ได้มีความสบายใจ
เราก็ยังสามารถฝ่าฟันมาได้เสียงข้างมากทั้งหมดมา
ได้ที่นั่งในสภาทั้งหมดมาอย่างน้อยที่สุดวันนี้เรายืนยันสองร้อยห้าสิบห้าเสียงนะครับ
และมากกว่านี้เพื่อที่จะดำเนินการในการ จัดตั้ง รัฐบาล
หรือสามารถทำให้เจตจำนงเหล่านี้ปรากฏเป็นจริงได้ทั้งหมดครับผม
คุณมิ่งขวัญก็บอกว่าได้ออกคำแถลงในเฟซบุ๊คของตน
บอกว่าผมเป็นคนรักษาสัญญาและจะยึดมั่นในสัญญานั้น
ภูมิธรรมพรุ่งนี้ผมมาไม่ได้คุณเอานี้ไปอ้างได้เลย
ผมอยากจะย้ำว่าอย่างนี้นะฮะเจตนารมณ์ของของผมแล้วก็
พรรคเศรษฐกิจใหม่นะชัดเจนตั้งแต่ต้น
ตั้งแต่วันแรกที่ผมเริ่มทำงานการกลับมาทำงานการเมืองเที่ยวนี้
เราก็บอกอยู่แล้วครับ เราจะอยู่ภายใต้
ระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข

จำประโยคนี้ไว้ให้ดีๆนะฮะผมบอกไว้ก่อน สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะอย่างที่เราขึ้นหัวรายการไว้ตั้งแต่ที่ความเข้าใจเกิดขึ้นก่อนหน้านี้อยู่แล้วนะคะว่าเป็นการแย่งกันตั้งรัฐบาลแต่เมื่อวานนี้หนึ่งในคนที่อยู่บนเวทีที่มีการแถลงข่าวร่วมกันเนี่ยนะคะคือคุณธนาธรของพรรคอนาคตใหม่ก็มาอธิบายให้เข้าใจจริงๆเขาเขาก็พยายามอธิบายกันนั่นแหละค่ะว่ามันไม่ใช่การจัดตั้งรัฐบาล
มันแถลงข่าวร่วมกันเพื่อที่จะบอกว่านี่คือแนวร่วม
ที่จะต่อต้านการสืบทอดอำนาจคอสชนะคะ
ความหมายคือแบบนั้นแต่รูปทรงคนเข้าใจว่านี่คือการจัดตั้งรัฐบาล
เพราะมันมีการอ้างตกลงแล้วจะตัดสินกันด้วยที่นั่งของสอสอ
หรือจะตัดสินกันด้วยจำนวนคะแนนที่ประชาชนเขาโหวตมา
ตอนเลือกตั้งที่เขาเรียกภาษาฝรั่งนะคะ
ทั้งหลายทั้งปวงผ่านมาไม่กี่ชั่วโมง
ดับฝันกริ๊บเลยค่ะคุณผู้ชม

เพราะว่าการแถลงข่าวในช่วงไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาของสำนักงาน
กรกตเนี่ยนะคะดับฝันแล้วเรียบร้อย
เพราะว่าตัวเลขร้อยเปอร์เซ็นต์ของคะแนนดิบออกมา
มันมีฝันใหม่เกิดขึ้นมาก็คือว่าเอ๊ะตกลงเนี่ย
บัตรทำไมงอกขึ้นมาตั้งสี่ล้านห้าล้านใบ
อันนี้เขาคุยกันในโซเชียลมีเดียซึ่งในระหว่างรายการ
เราจะคุยกับรองเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้งนะคะ

แล้ววันที่ยี่สิบสี่ที่มีแถลงข่าวกับณวันนี้
ทำไมตัวเลขมันต่างกันเยอะที่คนเขาเข้าใจว่า
บัตรเพิ่มขึ้นมาตั้งสี่ล้านห้าล้านเนี่ย
เป็นความเข้าใจที่ถูกต้องหรือไม่นะคะเดี๋ยวคุยกันในรายการ
แต่หนึ่งท่านนัดมาวันนี้พอดีเผ็ดร้อนเหลือเกินค่ะวันนี้

ดิฉันสรุปถูกนะคะที่นั่งกัน
ก็อาจจะบอกว่าดับฝันไม่ได้นะครับ
คงคิดว่าความฝันเรายังคงอยู่
ความฝันของเราคือเราอยากเห็นสังคมไทย
กลับไปสู่ความเป็นประชาธิปไตยที่มากขึ้นจริงๆ
วันนั้นที่รวมตัวกันเราก็ต้องเรียนยืนยันเหมือนเดิม
ว่าเราไม่ใช่ต้องการที่จะมาตั้งรัฐบาล
แต่เรากำลังจะบอกว่ากลไกของรัฐมนูล
กลไกของระบบการเมืองไทยมันผิดปกติ
เพราะฉะนั้นกระบวนการต่างมันจะไม่เหมือนเดิม
ตั้งแต่กระบวนการเลือกตั้งก็ดีกระบวนการดำเนินการต่างก็ดี
รวมทั้งกระบวนการในการจัดตั้งรัฐบาลก็ดีไม่เหมือนเดิม
ถ้าเป็นการเมืองแบบปกติเนี่ยมันจะไม่ยุ่งยากมากขนาดนี้ครับ
บัตรใบเดียวเหมือนกันทั้งประเทศสามารถทำให้คนไม่ต้องสับสนอะไร
สามารถอยากจะเลือกอะไรก็สามารถทำได้
ไม่ต้องใช้ความพยายามมากขนาดนี้ในการที่จะลงไป
แล้วจะตัดสินใจเลือกพักที่ตัวเองรักเนี่ยยากลำบากเหลือเกิน
แล้วกระบวนการที่เป็นแบบดั้งเดิมเนี่ยที่บอกว่าเป็นอนาล็อก
เนี่ยนะครับพอหลังจากห้าโมงเย็นนี่มันควรจะจบแล้วนะครับ
ใช้เวลาสามชั่วโมงเนี่ยปกติจะต้องตอบได้แล้ว
ว่าผู้มาใช้สิทธิ์เท่าไหร่ทั้งหมดปิดปิดทีปั๊บผู้มาใช้สิทธิ์เท่าไหร่รู้แล้ว
พอใช้สิทธิ์เท่าไหร่แล้วเลือกตั้งกันยังไงวัดกันที่หน่วยเลือกตั้ง
ชั่วโมงนี่ต้องช้าสุดแล้วต้องจบแล้วได้หมด
รู้แล้วว่าทั้งหมดใช้สิทธิ์กันยังไงเลือกตั้งอะไร

ใครจะเป็นผู้มีสิทธิ์ตามมารยาททางการเมืองในการดำเนินการ
ครั้งนี้มันอะไรก็ดีไปหมด

กิจการต่างระบบ

แต่ว่ามันกลายเป็นสิ่งที่ช้าแล้วก็คาดเคลื่อนไปทั้งหมด

แล้วผมคิดว่าที่มาวันนี้เรามาเพื่อว่า
เราต้องการที่จะเห็นการเปลี่ยนแปลง
เราไม่อยากเห็นกลไกที่เป็นอยู่เนี่ยมันดำเนินการและให้มันมีการสืบทอดอำนาจกันต่อไป เราว่ามันยากเกินไปในการที่จะให้คนคนเดียวเนี่ยสามารถที่จะทำให้กลไกต่างๆมันผิดเพี้ยนไปทั้งหมดเลย ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราก็รวมตัวกันเราบอกว่าเราจะป้องกันการสืบทอดอำนาจ
เราจะร่วมมือกันอยากเห็นกระบวนการที่ประชาชนได้ตัดสินใจเลือก
โดยรวมทั้งหมดเนี่ยเป็นกระบวนการในการที่อยากเห็นการเมืองมันมีการเปลี่ยนแปลง
เพราะฉะนั้นตรงนี้เราเราไปทำในสิ่งนั้น
เมื่อวานไม่ใช่จัดตั้งรัฐบาล ย้ำครับไม่ใช่จัดตั้งรัฐบาล ขอย้ำ

แต่การจัดตั้งรัฐบาลยังไม่จบการจัดตั้งรัฐบาลจะค่อยดำเนินการไป
เพราะว่ากระบวนการต่างเนี่ยถ้าหากว่าความคิดของคนเนี่ย

คิดว่าอยากจะทำตามข้อเสนอที่หลายคนเสนอคือ
เข้ามามีบทบาทในการทำหน้าที่ในการเลือก
ผมว่ากลไกของระบบรัฐสภา

ยังสามารถเลือกตั้งรัฐบาลตัวเองได้
คุณภูมิธรรมคะเบื้องต้นก่อนเลยนะคะ
ตัวเลขเมื่อวานนี้เนี่ยถึงแม้ว่าไม่เรียกจัดตั้งรัฐบาลก็แล้วแต่
แต่การเกาะกลุ่มกันเนี่ยคือตอนนี้เนี่ยถูกถูก

ซึ่งแน่นอนว่าก็สั่นสะเทือนการแถลงข่าวเมื่อวานนี้
เพราะฉะนั้นจากเมื่อวานนี้ที่คุยกันแล้วปริ่มสองร้อยห้าสิบกว่า

คำถามคือว่ายังจะไปพูดเรียกร้องอะไร
ให้พลังประชารัฐหรือคนนั้นคนนี้เข้าใจอีกหรือเปล่าคะ
คะแนนดิบเขาก็เยอะอะแต่เดี๋ยวค่อยเถียงกันชอบไม่ชอบ
ใช้ได้ไม่ได้แล้วอันนี้ที่นั่งเขาก็น่าจะได้เยอะแล้วล่ะค่ะ
ผมคิดว่าวันนี้มีสองประเด็นนะถ้าจะเถียงกันว่าเขามีสิทธิ์ที่จะจัดตั้งรัฐบาล
ไม่มีสิทธิ์จัดตั้งรัฐบาลเนี่ยประเด็นสำคัญเรื่องแรกก็คือว่า
เรายังสงสัยกระบวนการในการคิดคะแนนทั้งหมดเนี่ย
เท่าที่คุยกันเนี่ยในพักที่ได้เสนอความเห็นเมื่อวานที่ได้ไปพบกรกตเนี่ย
เรายังคลังแคลงใจแล้วเราอยากให้กรกต ประกาศผลคะแนนออกมา
วันนี้เรายังมีข้อเรียกร้องเหมือนเดิม
กกตต้องประกาศผลคะแนนดิบณเก้าหมื่นกว่าหน่วยเนี่ยออกมา เป็น
เป็นรายหน่วยนะครับเพราะเวลานี้เรามีข้อสงสัยและเราไม่สบายใจ
อยู่คะแนนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งประธานกรกตประกาศเมื่อวันที่ยี่สิบสี่มีนาคม
มี ห้าสิบเอ็ดล้านสองแสนห้าพันหกร้อยยี่สิบสี่ วันนี้กกตประกาศผู้มีสิทธิเลือกตั้ง ห้าสิบเอ็ดล้านสองแสนสามหมื่นเก้าพันหกร้อยสามสิบแปด สามหมื่นสี่พัน
งอกมาจากไหน ปกติบัญชีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเปลี่ยนแปลงไม่ได้นะครับ

กำหนดต้นปีไว้ว่าจะมีการเลือกตั้งเนี่ยเป็นอย่างนี้
พอดำเนินการเลือกตั้งต่างกันสามวัน
คุณมีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเพิ่มมาอีกสามหมื่นสี่

นักบัญชีนี่ห้าสิบตังค์เขาไม่ยอมนะครับ

เสร็จแล้วอยู่ผู้มาใช้สิทธิ์เนี่ยนะครับยี่สิบสี่มีนาประธานกรกตบอกว่าใช้ไป
มีคนมาใช้สิทธิ์ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์จุดเก้าหก มา สามสิบสามล้านเจ็ดแสนเจ็ดหมื่นห้าพันสองร้อยสามสิบ วันนี้ออกมาถึงคุณมี สามสิบแปด
มีคนงอกมาอยู่ สี่ล้านสี่แสนเก้าหมื่นสามพันหนึ่งร้อยสี่สิบห้า ตัวเลขเหล่านี้มาจากไหน
ก็ต้องอธิบายกันไปแต่ว่าเนื้อสิ่งอื่นใดพวกเราทุกคน
อยากเห็นคะแนนที่เป็นจริงทั้งหมด
กระบวนการตัดสินใจของกรกตในการนับคะแนนคราวนี้เนี่ย
คุณใช้ระบบที่ทันสมัยมากเลย แต่คุณไม่สามารถนับคะแนนได้จนผ่านมาสี่วัน
วันนี้คุณผ่านมาวันที่สี่นะครับคุณมาประกาศผล
และประกาศผลที่ทำให้เกิดข้อคาแคลงสงสัยเนี่ย

ก่อนอื่นที่จะไปพูดกันเรื่องว่าตัวเลขใครเป็นยังไง
ถ้าระบบการนับตัวเลขและการทำหน้าที่ของกรกต.
ยังไม่สามารถทำให้เกิดความไว้เนื้อเชื่อใจได้
ความเชื่อมั่นไม่มีทางเกิด
ความเชื่อมั่นในกระบวนการเลือกตั้งไม่มีเกิด
ความเชื่อมั่นในประเทศที่จัดให้มีการเลือกตั้ง

เพราะฉะนั้นยังไม่ต้องไปพูดเรื่องตั้งรัฐบาล
ยังไม่ต้องไปพูดเรื่องสิทธิ์จำนวนเท่าไหร่

มีแต่คนชมเชยกรกตมากเลยด้วยความรุนแรงนะครับ
คุณภูมิธรรมคือไม่ได้สนไม่ได้แคร์ใดใช่ไหมคะ
ที่แม้กระทั่งเปิดคะแนนร้อยเปอร์เซ็นต์ออกมาแล้ว
ก็เพื่อไทยก็ได้คะแนนเพิ่มขึ้นนะคะ
เพื่อไทยเนี่ยนะครับได้คะแนนมาเพิ่มขึ้น

เวลานี้เราไม่ได้เรียกร้องเพื่อต้องการให้เรามีคะแนนเพิ่มขึ้น
เพราะผมคิดว่าที่เราสามารถยืนอยู่ในจุดที่เราได้๑๓๗ที่นั่ง
เรายืนมาตลอดนะวันนี้ตอนแรกประกาศให้เรา๑๓๘ด้วย
เราบอกไม่ใช่เราวัดจากของเราแล้ว
วันนี้เราอยากเห็นคะแนนของกรกตรายหน่วยทั้งเก้าหมื่นหน่วย
ผมเชื่อว่าทุกคนเขามีคะแนนตัวดิบที่เป็นตัวเลขอยู่
เมื่อวันนิดเดียววันนี้เนี่ยที่ที่เขตหลักสี่
เข้ามานับแล้วก็จะเอาเป็นบัตรเสียหรือบัตรเกิน

ในการเอาคะแนนมาเจอกันต่างนานาแล้วก็มานับคะแนนเนี่ย
มันไม่เป็นไปตามหลักที่ควรจะเป็น
เอางี้นะคะคือทางพักอนาคตใหม่

ซึ่งเพื่อไทยก็ให้คนไล่เรียงจดตามหน่วยเลือกตั้งเช่นเดียวกัน

อ่าเพราะคะแนนเขานี่ใช่ไหมคะคือคนที่จะเดือดร้อนที่สุดคือคนที่ลงแล้วโดยเฉพาะถ้าแพ้ใช่ไหมคะ

คือณตอนนี้ต่อให้ตัวเลขออกมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ คะแนนดิบเพื่อไทยเองก็เพิ่มขึ้น
แต่เอาล่ะสอสอมันตันที่ของที่นั่งที่เป็นเขตเนี่ยนะคะ
คือต่อให้ได้คะแนนเพิ่มขึ้นแต่อย่างใดยังไงเพื่อไทยจะยังไม่ยอมรับ

ใช่ครับไม่ใช่ว่าคะแนนเพิ่มขึ้นเพื่อไทยไม่ยอม
กระบวนการในการชี้แจงให้เราชัดเจนเนี่ยเราไม่เข้าใจและไม่เคลียร์
เราไม่ได้มาสู้เพื่อให้คะแนนเราเพิ่มหรือคะแนนเราลด
เราบอกว่าเราไม่เคลียร์กับวิธีการของคุณทั้งกระบวนการทั้งระบบ
เราไม่สบายใจกับการที่คุณทำให้กระบวนการนี้มันยื่นเยื้อเยืดเยื้อ

และการเลือกตั้งเขาต้องนับคะแนนรวดเดียวจนจบ
อันนี้คุณก็ยื่นเยอะมีการหยุดนับคะแนนอะไรตามกฎหมายคุณทำไม่ได้นะ
คุณต้องมาอธิบายว่าคุณทำอย่างนั้นแล้วมีอะไรที่เป็นข้อยกเว้นให้คุณทำได้
เดี๋ยวในระหว่างรายการนะคะเราจะคุยกับท่านรองเลขาธิการรองกฤษเดี๋ยว
วันนี้แถลงข่าวด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะคุยน่าจะได้ตั้งคำถามอย่างน้อยก็ผ่านดิฉันนะคะ
แต่คุณภูมิธรรมเลขาธิการพักเพื่อไทยโห

มาแล้วไม่ให้อธิบายเกมการเมืองสักที

เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุณผู้ชมคะมาคุยกันว่า
หรือว่าคนที่ตามข่าวก็มีความสงสัยนะคะ

ทำไมมันไม่ตรงกันเก้าใบทำไมมันไม่ตรงกันสองใบ

คืนนั้นอย่างหนึ่งคืนนี้วันนี้อย่างหนึ่งเนี่ยนะคะ
เดี๋ยวจะได้คุยกันแต่ที่สำคัญคือสมมุติว่า
ถ้าเดินหน้าไปกับตัวเลขที่จบแค่วันนี้
โดยที่ยังไม่บวกใบเหลืองใบแดงเลือกตั้งใหม่อะไรจนกว่าจะถึงเดือนพฤษภานะคะ
คำถามคือลักษณะรัฐบาลและการเมืองไทยจะเป็นแบบไหน

แต่ถ้าปล่อยไปแบบนี้จะอยู่กันอย่างไร

ผมอยากฝากนะฮะพ่อแม่พี่น้องที่ดูโทรทัศน์วันนี้

ผมย้ำว่าใครบอกว่าอยู่ตรงไหนฮะ

ผมไม่ไปอยู่พักจุดจุดจุด

นะครับ พาณิชย์พาณิชย์ ก็บอกแล้ว

ตั้งแต่วันแรกที่กลับมาเล่นการเมือง
ผมบอกว่าประชาชนเขาไม่มีจะกิน
เพราะฉะนั้นผมไม่ได้จงเกลียดจงชังนะ

แล้วประชาชนไม่มีจะกิน เพราะฉะนั้นพักผ่อนได้แล้ว ค่ะ

ผมพูดอย่างนี้ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้นะครับ

ผมอยู่ฝั่งประชาธิปไตย ผมไม่เปลี่ยนฮะ
แล้วผมไม่มีปัญหาแน่นอนฮะผมยืนยันแน่นอนฮะจบ
ตามนั้นนะคะคุณภูมิธรรม ตามนี้ครับ

ไม่คุณมิ่งขวัญเป็นคนตรงไปตรงมาตามนั้น
เมื่อตอนที่ออกช่องวันหรืออะไรสักอย่างหนึ่ง
ก็ยืนยันว่าจะไม่ไปกับพักจุดนี่แหละ
แล้วก็จะยืนยันจะอยู่กับพักฝ่ายประชาธิปไตย
แล้วก็ไม่ได้ยืนอยู่แบบเหมือนเป็นหุ่นยนต์นะ
ก็พร้อมจะผละสละทันทีอันนี้ก็พูดไป
ผมก็บอกว่าอันนั้นพี่พูดก่อนการเลือกตั้งนี่
เห็นไหมเพราะหลังจากนี้แล้วคนก็ไม่ไม่ไม่แน่ใจนะ
วันเวลามันเปลี่ยนไปคนเรามันเปลี่ยนได้ตามวันเวลา
ก็บอกให้พี่เป็นคนที่รักษาเกียรติยศ

พี่เขียนออกไปแล้วไปดูในเฟซบุ๊ค
เขียนออกมาว่าพี่ยืนยันบอกโอเค
งั้นผมโอเคแล้วแต่ว่าพรุ่งนี้พี่ติด ไปกรกตคะแนนของพี่นี่มันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาพี่ไปเคลียร์

ผมก็บอกว่าผมได้คุยแล้วคุณมิ่งขวัญก็ยืนอยู่ตรงนี้ผมก็ได้พูดไปตามที่ตรงทั้งหมด
แต่ว่าผมก็รักษามารยาท
ในเมื่อพี่เขาไม่มาผมก็ไม่เอาชื่อเขาใส่ลงไปตรงนั้น

ก็อยู่ตรงนี้ก็นับฝ่ายประชาธิปไตยได้
ตอนนั้นที่คุยกันไว้ประเมินว่าเศรษฐกิจใหม่

ตอนนั้นเขาประกาศพรรคเศรษฐกิจใหม่ประมาณหก
แล้วก็พี่มิ่งก็กำลังจะไปดูกรกตว่าตัวเลขมันคาดเคลื่อนอะไรหรือเปล่า
มันควรจะเป็นเจ็ดเป็นแปดไหมอะไรอย่างนี้นะ
หรือมันจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรจากนี้ไปยืนยันให้มันเกิดขึ้น
ความหมายความหมายของการอยู่ร่วมกันแน่เนี่ยนะคะแต่ว่าถ้าปัจจัยเปลี่ยนไป
คุณภูมิธรรมพอจะนึกออกไหมคะว่าปัจจัยอะไรในการเมืองไทยที่จะเปลี่ยนไปจนทำให้ อาจจะตัดสินใจ เลือกข้างใหม่ได้สำหรับนักการเมือง
ผมคิดว่าเมื่อวานนี้เราทำในมิติใหม่นะครับ
สิ่งที่เราคุยกันเมื่อวานนี้เราบอกว่าเรายังไม่ได้เรายังไม่ได้พูดเรื่องการใครเป็นนายกรัฐมนตรีด้วยนะฮะ ค่ะ
เรายังไม่ได้พูดว่าใครจะอยู่กระทรวงไหนอะไรเลยนะ
ที่คุยกันเนี่ยก็ถามว่าเฮ้ยเราจะทำยังไงกับการเมืองที่เป็นแบบนี้

เราไม่อยากให้การสืบทอดอำนาจยังดำรงอยู่

ตามเจตนารมณ์ของประชาชนที่อยากเกิด
เพราะฉะนั้นเมื่อวานนี้แค่เป็นการปักหมุดที่เป็นจุดเริ่มต้น
ของคนพักฝ่ายที่อยากเห็นการเมืองเปลี่ยนแปลงไปโดย
ไม่ให้มีการสืบทอดอำนาจอยู่ต่อไป
และผมคิดว่าหลังจากนี้ไปเรายังมีเวลา
นักข่าวถามเราเราบอกตลอดว่ายังมีเวลา
เพราะว่าจากนี้ไปกว่าจะประกาศกว่าจะ
ยังมีเวลาทอดไปจนถึงเก้าพฤษภา
เพราะฉะนั้นกระบวนการต่างนี้มันคิดกันต่อได้
ส่วนความคิดของคนจะเปลี่ยนแปลงหรือไม่เปลี่ยนแปลง
อันนี้ก็ขึ้นกับสภาพของแต่ละบุคคลนะครับ
แต่ละคนก็มีจุดที่เล้าใจ
หรือ สนับสนุนให้ตัวเองจะคิดหรือเชื่ออะไรก็ต่างกัน
คือถ้าเอาจากวันนี้ที่คุยกันไปจนกว่าจะถึงวันที่เก้าพฤษภาคม

คุณภูมิธรรมคิดว่าเพื่อไทยจะไปเหนียวใครมาได้อีกไหมคะ?
ผมยังเชื่อมั่นในความรู้สึกของคนที่ได้แสดงออกกับพี่น้องประชาชน
ตัดสินใจก่อนการเลือกตั้งนะครับ
ผมยังเชื่อว่าคนจะเห็นด้วยกับเราเพิ่มมากขึ้น
กี่พักคะ ประเมินกี่พักคะ
ยังเร็วเกินไปที่จะบอกแต่ผมเชื่อว่า
การเลือกตั้งที่ผ่านมาเนี่ยมันสะท้อนความรู้สึกของประชาชนอยากเปลี่ยนแปลงครับ
และผมคิดว่าวันที่ได้ตัดสินใจลงเลือกตั้งในรายการทุกรายการ
หลายพักการเมืองหัวหน้าพักการเมืองต้องจดจำคำพูดของตน
ว่าเราจะไม่ไปกับใครอย่างไร
เราจะยืนหยัดให้กระบวนการเลือกตั้งเกิดขึ้นจากตรงไหน
ไปดูเทปคุณอนุทินได้ไปดูเทปคุณอภิษฎได้
ไปดูเทปผู้นำรัฐบาลของพักต่างได้

เรายังไม่ได้พูดเรื่องตั้งรัฐบาล

คุณอนุทินได้พูดถึงว่าจะเอาแบบไหน
อยากให้ตรงไหนเป็นคนตัดสินใจในการเลือกตั้ง

อภิษฎก็พูดชัดเจนว่าตรงนี้ไม่ร่วมไม่ไม่ไม่เกิด
เพราะฉะนั้นผมยังเชื่อว่าภายใต้ความคิดแบบนี้มันไม่ใช่อยู่
มันผุดลอยขึ้นมามันต้องเกิดขึ้นจากความรู้สึกและความเข้าใจในความคิด
เพราะฉะนั้นผมว่าไม่ง่ายวันนี้ถ้ามานั่งพูดว่าเราจะได้หรือไม่ได้เนี่ย
เหมือนจะเป็นสมการที่ เกิดตัวเลขขึ้นมาใหม่และทำให้ยากลำบาก
ถ้าคิดอย่างนี้ผมว่าพลังประชารัฐตอนนี้มี หนึ่งร้อยสิบหก
มี รวมพลังประชาชาติไทยสนับสนุนอยู่ห้า
พรรคคุณไพบูลย์ผมไม่ทราบว่าคราวนี้ได้เข้ามาหรือไม่

ก็ที่ชัดเจนว่าจะเอาแบบนี้มีอยู่แค่สามพักนั่นแหละ
จะไปรวมคนอื่นตอนนี้ยังไม่ได้แล้วก็ยังไม่กล้าประกาศด้วย
นอกนั้นประกาศว่าไม่เอาแบบนี้ไม่เอาการสืบทอดอำนาจ
ไม่เอาให้คนนอกมาตัดสินใจเลือกนายกอยากให้คนในเลือกกันเอง
ก็คำพูดนี้ยังดำรงอยู่นะครับผมคิดว่าเลือกตั้งผ่านมาไม่กี่วัน

เพราะฉะนั้นก็อย่าเพิ่งฝันหรือคิดอะไรไปได้ไกลเกินไป
ก็ต้องคิดอยู่ว่าการตัดสินใจอะไรจะเป็นทางออกที่พี่น้องประชาชน
จะได้มองได้พิจารณา
คืออื่นเนี่ยนะคะคุณผู้ชมคือเวลาเราเห็นสื่อ
ลองตั้งรัฐบาลให้จากเก้าอี้คาดการณ์
ตั้งแต่ก่อนที่จะมีการแถลงข่าว ร้อยเปอร์เซ็นต์ คะแนนวันนี้โดยกกต.
คือเราก็จะเห็นตัวเลขระดับหนึ่ง
แต่ว่าอย่าลืมว่าอื่นยังมีอยู่อีกหลายพัก
ที่แม้ว่าเขาจะมีหนึ่งเสียงยังสำคัญเลยค่ะคุณผู้ชม
ในการเมืองปีนี้นะคะทีนี้ค่ะคุณภูมิธรรม

พรรคตัวแปรตอนแรกเขาคิดว่าเป็นประชาธิปัตย์กัน
แต่ประชาธิปัตย์ได้เสียงน้อยกว่าที่ตัวเองคาดการณ์เยอะ
คือแม้ว่าคำพูดของคุณอนุทินเหมือนจะชัดก่อนวันเลือกตั้ง
แต่คุณอนุทินก็มีชุดคำอธิบายคำพูดตัวเอง

คำถามของคนที่อยู่ในในเกมการเมืองมาตั้งนานนานนะคะ

ก็การเมืองเป็นเรื่องที่ทำให้สิ่งที่เกิดขึ้นไม่ได้ให้เกิดขึ้นได้

ค่ะแต่ว่าการเมืองณตอนนี้ด้วยระบบเลือกตั้งและ
ภาวะแวดล้อมบริบทนะตอนนี้มันมันเปลี่ยนผ่านเนี่ยนะคะ

จะไปเจรจากับใครนั่งคุยกับใครตบเข่าตบไหล่กับใคร

ใช่ครับเพราะฉะนั้นเมื่อวานที่เราคุยกันถึงไม่เหมือนเดิม

ถูกไหมครับเราไม่ได้คุยแบบเดิมเลย
คือเงื่อนไขก็จะงง เพราะเรารู้ว่าเงื่อนไขมันเปลี่ยนแปลงไปเยอะ
ไม่ใช่ตั้งรัฐบาลกับไม่ใช่ให้กระทรวงกัน อ่ามีมีเหมือน ไม่ใช่
ถ้าแบบเก่าก็อาจจะเป็นอย่างนั้นเมื่อเช้ายังได้ยินข่าวแบบนั้นอยู่เหมือนกัน ก็ ค่ะค่ะ
ก็ต้องเลือกนะจะเอาการเมืองแบบไหน
แต่ทีนี้กว่าจะไปถึงพฤษภาคม
นี่วิ่งกันตับแลบเลยใช่ไหมคะ?
คือต่างฝ่ายต้องยังไม่หยุดอะ
คือเพื่อไทยกับพลังประชารัฐต่างฝ่ายต้องยังไม่หยุดวิ่ง

ผมเชื่อว่าที่เมื่อวานเราให้ศัตยาบันกัน

อ๋อขอถามเข้าไปในนี้หน่อยค่ะเวลาพูดเนี่ยนะคะคือถ้าเป็นการเมืองมันเป็นไปได้ไหมคะ
เช่น คุณกอไก่พูดเอาไว้ว่าเราหรือพรรคของเราแต่เอกสิทธิ์เป็นของสส
ไม่แน่ไม่แน่คือคุณกอไก่จะอยู่แต่คนในพักคุณกอไก่อาจจะไปบางส่วน
สิ่งนี้เกิดขึ้นได้บนการออกแบบกลไกรัฐธรรมนูญคราวนี้ ทำได้
เพราะว่าให้สิทธิของสสไม่ไม่ต้องขึ้นกับกลไกของพรรคนะครับ

เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณจอมขวัญถามเนี่ยเกิดขึ้นได้

ผมคิดว่าสำหรับพรรคเพื่อไทยเนี่ย
คือถ้าตอบแบบกว้างเลยก็คิดว่ามันเกิดขึ้นได้ทั้งนั้น

เพราะว่ากระบวนการของคนในพักเพื่อไทย
เราผ่านกระบวนการที่ยากลำบากมาพอสมควร

ผมว่ามันก็ต้องเป็นเรื่องที่เหลือวิสัยจริงที่จะต้องมาพิจารณากัน
แต่ผมเชื่อว่าพี่น้องประชาชนที่โอบอุ้มเรา

แล้วผมว่าตรงนั้นเป็นกลไกสำคัญ
ของการเมืองแบบใหม่ที่จะต้องมาดูแล

ต้องทำงานตามเจตนารมณ์ที่ได้คิดและตัดสินใจไว้
คุณผู้ชมค่ะคือที่ถามคุณภูมิธรรมคือแบบนี้ค่ะ
คือถ้าจะมีการดูแลธนุถนอมกันเนี่ยก่อนเลือกตั้งเนี่ยดูแลเยอะนะคะ
เพราะว่าระดับหัวคะแนนคนที่เป็นปากเป็นเสียงในพื้นที่ให้
ต้องดูแลกันกว้างขวางค่ะ
แต่ว่าเมื่อได้เก้าอี้ออกมาแล้วแม้กระทั่งอยู่ในพักที่ไม่น่าจะคุยกันได้
แต่มันดูแลง่ายกว่าค่ะคุณผู้ชมคนเดียวเรารู้เลยไปหาใครใช่ไหมคะ
คุยกับเขาเนี่ยก็คุยกับเขาทุกวันทุกวันก็ได้ยินข่าวมาอย่างนั้นนะคะว่าพรรคใหญ่หลายพรรค
ก็ได้รับการดูแลจากพักอื่นอยู่ไม่เป็นไรอันนั้นเอาไว้ก่อน
เดี๋ยวเรากลับมาที่คณิตศาสตร์ตัวเลขก่อนค่ะเดี๋ยวช่วงหน้าคุยกับกับกกต.
ว่าตกลงแล้วจำนวนผู้มีสิทธิ์ที่ประธานกรกตแถลงกับวันนี้ที่เป็นตัวเลขใช้งานอย่างเป็นทางการ
หรือแม้กระทั่งตัวเลขที่เอ๊ะหายไปไหนเก้าหายไปไหนสองตกลงคิดออกมาแล้วอะไรอย่างไรบ้าง
ช่วงหน้าฟังกรกตอธิบายเรื่องเหล่านี้ว่าตัวเลขที่เขาสงสัยกันทำไมไม่เหมือนกันสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะเราคุยกับรองเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้งนะคะ
รองกฤษเอื้อวงค่ะรองสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ คุณจอมขวัญครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ค่ะ

ครับ สวัสดีครับ คุณภูมิธรรมครับค่ะค่ะ ครับ สวัสดีครับ
ถ้าคุณภูมิธรรมสงสัยให้ถามผ่านจอมขวัญนะคะท่านรอง
รองค่ะอย่างนี้ค่ะเอานับตั้งแต่ที่แถลงข่าวช่วงบ่าย
แล้วก็ผ่านมาไม่กี่ชั่วโมงจนถึงตอนนี้นะคะ
ให้ท่านรองเลือกก่อนเลยว่าจะชี้แจงเรื่องตัวเลขอย่างไรบ้าง
ที่มีคำถามขึ้นมาหลังจากแถลงข่าวนะคะ
ถามมาเลยดีกว่ามั้งครับว่าสงสัยตัวเลขไหนบ้าง
ถ้าผมสามารถที่จะอธิบายได้ผมจะอธิบายให้ครับ
ข้อแรกนะคะจำนวนผู้มีสิทธิ์ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะคะ
ที่ใช้เป็นตัวเลขทางการวันนี้
กับตัวเลขที่ประธานคณะกรรมการการเลือกตั้งใช้คืนวันที่ ยี่สิบสี่ ตอนแถลงข่าว
ทำไมตัวเลขผู้มีสิทธิ์ไม่ตรงกันคะ
ผู้มีสิทธิ์หมายถึงห้าสิบเอ็ดล้านสองแสนใช่ไหมครับ
ผู้มีสิทธิ์เลือกใช่ค่ะห้าสิบเอ็ดล้านกว่าค่ะ
ตอนวันที่ ยี่สิบสี่ ที่ท่านประธานแถลงเท่าไหร่นะครับ

สองแสน ครับ สองแสนท่านจดอยู่นะคะท่าน
สิบเอ็ดล้านสองแสนห้าพันหกร้อยยี่สิบสี่ค่ะตรงกันไหมคะ
ตัวเลขนี้ผมผมไม่มีนะครับเพราะว่าวันนี้
เป็นข้อมูลที่ทางส่วนงานที่รับผิดชอบในเรื่องนี้นะครับ
เขารวบรวมจากรายงานของแต่ละจังหวัดที่เข้ามาเนี่ยนะครับ
ซึ่งตัวเนี้ยนะครับผมไม่แน่ใจว่าตัวเลขที่มันเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมเนี่ย
มันอาจจะรวมไปถึงผู้มีสิทธิ์นอกราชนะครับ
ผู้มีสิทธิ์นอกราชแล้วก็นอกเขตด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ
ตัวนี้ต้องขออนุญาตดูอีกทีหนึ่งนะครับ
ว่าทำไมตัวเลขถึงไม่ตรงกันนะครับ
เรียนขออนุญาตถามท่านแบบนี้นะคะว่า
เวลาเราพูดถึงตัวเลขผู้มีสิทธิ์

ตัวเลขผู้มีสิทธิ์จะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ถูกไหมคะ
ประกาศ แล้วคือเท่านั้นเลยสำหรับผู้มีสิทธิ์ถูกไหมคะ

แล้วตัวเลขอันนี้มันผิดกันหลัก

เอาประเด็นคำถามข้อนี้นะครับ

เดี๋ยวจะลงไปในในสื่อ
เพื่อจะตอบอธิบายให้ชัดว่าทำไมตัวเลขต่างกันอยู่ในหลักหมื่นตัวนี้
จำนวนผู้มีสิทธิ์ที่ว่าจำนวนร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะครับ

ครับคำถามนี้ขออนุญาตเดี๋ยวผมจะตอบให้เป็น
ได้ค่ะรองคะเรียนถามเพิ่ม
คือตามปกติแล้วเนี่ยนะคะคนที่รับผิดชอบในการทำตัวเลขทุกอย่างเนี่ยมีอาจะเรียกว่าอะไร
มีทีมเดียวมีส่วนงานเดียวหรือเปล่าคะหรือต่างฝ่ายต่างแยกกันทำคะ
ก็จะเป็นเป็นสำนักเดียวนะครับสำนักบริหารการเลือกตั้งเนี่ยนะครับที่จะทำตัวเลขตัวนี้ครับ
ซึ่งตัวเลขทั้งหมดเนี่ยนะครับเป็นตัวเลขที่มาจากรายงานรายงานของแต่ละจังหวัดที่รายงานเข้ามา
มันจะมีแบบรายงานเข้ามาทั้งผู้มีสิทธิ์ผู้มาใช้สิทธิ์
ผู้ไม่มาใช้สิทธิ์ต่างตัวนี้เป็นตัวเลขที่เขากระทบยอดขึ้นมาจากจังหวัดครับ
ต่อมาประเด็นที่สองค่ะจำนวนผู้มาใช้สิทธิ์กับบัตรที่ใช้ไป
ค่ะอันนี้ที่ต่างกันเก้าใบรู้สึกจะมีคำแถลงออกมาเบื้องต้นแล้ว
บอกว่าอาจจะมีคนมาแสดงตัวแต่ไม่ได้อยู่รอใช้สิทธิ์ใช่ไหมคะ

จริงเนี่ยมันก็เป็นปัญหาที่เกิดขึ้น

ว่าบางทีตัวเลขผู้มาใช้สิทธิ์กับบัตรที่ใช้อาจจะไม่ตรง
อาจจะไม่ตรงกันจริงหลักการมันต้องตรงกัน
แต่ว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่หน่วย
ซึ่งอาจจะเป็นอย่างนี้อย่างที่เมื่อกี้ที่คุณคุณจอมขวัญพูดก็เป็นไปได้นะครับ
ซึ่งตัวนี้เราก็ต้องตรวจสอบเดี๋ยวจะมีการตรวจสอบอีกทีหนึ่ง
แต่ว่าตัวเลขที่มาจากการรวมของทุกจังหวัดมันเป็นอย่างนี้
เราก็ลงตัวเลขไปตามความเป็นจริงว่ามันต่างกันอยู่เก้าใบ
ซึ่งอาจจะเป็นอย่างที่พูดก็เช่นมาแสดงตนแล้วเกิดไม่ได้รับบัตรนะครับ
กรรมการประจำหน่วยอาจจะเผลอไม่ได้แจกบัตรให้ไป
ทำให้ผู้มาใช้สิทธิ์มากกว่าบัตรที่ใช้
หรืออาจจะเป็นไปได้ว่าเวลาการนับผู้มาใช้สิทธิ์เนี่ย
อาจจะนับเกินเวลาที่เขานับเพื่อที่ไปออกรายงานที่เป็นประกาศติดหน้าหน่วย
ตอนที่เขาลงคะแนนเสร็จแล้วนะครับอาจจะนับเกินเวลาที่เขานับ
จากบัญชีผู้มาใช้สิทธิ์อาจจะนับเกินไป
มันก็เป็นไปได้จากหลายสาเหตุใช่ไหมครับ
แต่ทั้งหมดเนี่ยผมเรียนว่ามันไม่มีผลต่อคะแนนของผู้สมัครรับเลือกตั้ง
ว่าบัตรที่ใช้มันน้อยกว่าตัวเลขผู้มาใช้สิทธิ์ด้วย

เพราะฉะนั้นคือมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ถูกไหมคะ

มันมีอยู่เก้าหมื่นสองพันสามร้อยยี่สิบหน่วยเนี่ยเข้าใจ

เราก็รวมตัวเลขมามันก็เห็นตัวเลขที่มันมีความแตกต่างกันอยู่

ก็เป็นภาษาที่นักเลือกตั้งจะรู้กันดีว่า อ๋อค่ะ

ว่าที่บอกว่าบัตรเขย่งเก้าใบในเรื่องนี้ก่อนนะคะ

กรกตรู้ตั้งแต่ก่อนแถลงข่าว
หรือว่ามารู้ตอนคนทักคะ
คือตัวเลขเนี่ยมันเป็นตัวเลขที่มันมีความเป็นไปได้ที่จะไม่ตรงกัน
ถามว่าเราจะไปแก้ไขยอดได้ไหมแก้ไม่ได้หรอกครับ
เพราะเป็นรายงานที่ขึ้นมาจากจังหวัด นะครับ
ถ้าทักมาก็อธิบายได้แต่เพราะเอิญมันประเด็นนี้ก็ตอนที่ผมแถลงก็ไม่มีคนทักอธิบายได้
เข้าใจ อธิบายได้ครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นแปลว่าแม้ว่าจะมีการตรวจสอบที่หน่วยเลือกตั้งได้
แสดงว่าณตอนที่แถลงข่าวก็ยังไม่ทราบว่ามีเรื่องนี้
เพราะฉะนั้นก็จะยังไม่ได้มีการเช็คไปที่หน่วยเลือกตั้งใช่ไหมคะ

หมายถึงว่าเราเห็นตัวเลขนี้อยู่ว่ามันไม่ตรงกันเห็นครับ
แต่ว่าเราก็เห็นว่ามันมีโอกาสเกิดขึ้นได้อย่างที่บอกไงครับ

เช่นตัวอย่างเช่นนับจำนวนผู้มาใช้สิทธิ์
นับ ไปเนี่ยหนึ่งคนสองคนสามคน เข้าใจค่ะ

คำอธิบายเดียวกันกับจำนวนบัตรดี
แล้วก็คะแนนที่ทุกพักการเมืองรวมกันที่ต่างกันอยู่สอง
อันนี้ก็อธิบาย ได้ด้วย ชุดคำ ตอบเดียวกันใช่ไหมคะใช่ครับต่างกันอยู่สองบาท
คือบัตรที่ใช้มันไม่เท่ากับผลรวมของบัตรดีบัตรเสีย

คำตอบในประมาณเดียวกันแต่ว่าผมก็ไม่อยากจะให้ตอบคำถามนี้
ผมอยากไม่อยากจะให้คำตอบนี้ใช้กับทุกคำถามนะครับ

ก็จะเรียนว่าคำตอบประมาณนี้
แต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยกรกตเนี่ยก็เห็นปัญหาตัวนี้อยู่

แต่ว่าตรงนี้ที่มันแตกต่างกันเนี่ยมันอยู่ที่เขตไหนหน่วยไหน

ทีนี้ค่ะถัดมาค่ะเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์ผู้มาใช้สิทธิ์ค่ะรอง

เปอร์เซ็นต์ผู้มาใช้สิทธิ์ที่มีการท้วงติงกันว่าทำไม
เอางี้นะคะคือตัวเลขมันมีออกมาหลายขยัก
ถ้าที่ฉันยืนเอาตามที่ประธานกรกตแถลงคืนวันที่สิบสี่เนี่ยนะคะ

ขออภัยค่ะ เจ็ดสิบสี่จุดหกเก้า ถูกต้องนะคะ ใช่ครับ ถูกต้องครับ

ต่างกันเลยครับเพราะตอนที่ท่านประธานท่านแถลงเนี่ย
ซึ่งเป็นโปรแกรมที่ไม่ได้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์มันแค่ เก้าสิบสาม
เราบันทึกรวมคะแนนแบบไม่เป็นทางการเฉพาะหน่วยเลือกตั้งปกติ
ไม่ได้หมายถึงไม่ได้หมายรวมถึงที่เลือกตั้งกลาง

ไม่ได้หมายรวมถึงนอกราชอาณาจักรซึ่งจะมีอีกแสนกว่านะครับ

ดังนั้นเนี่ยดังนั้นเนี่ยเมื่อคะแนนตัวนี้เข้ามารายงาน

ทั้งเอานอกเขตเอานอกราชเข้ามาด้วย
แล้วก็เอาเปอร์เซ็นต์ที่เพิ่มขึ้นไปอีกประมาณ หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับ
ดังนั้นตัวเลขตัวนี้มันจึงขยับขึ้นไปอีกนะครับ
ผมเห็นโพสต์เห็นโพสต์อยู่เหมือนกันว่า
เลือกตั้งนอกราชก็สองล้านหกแล้วโทษนะครับ
เลือกตั้งนอกเขตก็สองล้านล้านหกเข้าไปละใช่ไหมครับ
ซึ่งตัวเนี้ย ตอนที่รายงานท่านประธานรายงาน ตอนนั้นเนี่ยนะครับ
ที่ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์เศษเนี่ยนะครับ
เพราะนั้นถ้ารายงานบนฐานข้อมูลของ Rapid Report เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง
ซึ่งไม่ได้รวมเลือกตั้งนอกเขตกับนอกราชด้วย

ได้ค่ะเดี๋ยวให้คุณภูมิธรรมถามผ่านดิฉันค่ะ
ถามนิดเดียวคะแนนที่มาจากเลือกตั้งนอกเขตเนี่ย
เขาไปกองรวมกันแล้วก็นับรวมกันที่หน่วยเลือกตั้งเลยใช่ไหมครับ

เพราะฉะนั้นรายงานจากหน่วยเลือกตั้งที่ส่งเข้ามา

ไม่ใช่เป็นตัวเลขที่มาคอยขยักมาเติมทีหลังถูกไหมครับ
ถูกไหมคะ อย่างนี้ครับ คือ
คือเราจะแบ่งจะแบ่งหน่วยเลือกตั้งนะครับออกเป็นสองประเภท
คือหน่วยเลือกตั้งปกติ เก้าหมื่นสองพันสามร้อยยี่สิบ หน่วย
ซึ่งตัวนี้เราออกแบบให้ทุกคนต้องรายงาน
แต่ที่เลือกตั้งกลางเนี่ยนะครับที่เลือกตั้งกลางไม่ใช่ที่เลือกตั้งกลาง
ที่นับคะแนนในวันเลือกตั้งเนี่ยนะครับมันจะเป็นอีกส่วนหนึ่ง
ซึ่งเราไม่ได้ออกแบบให้เขาต้องรายงาน Rapid Report ดังนั้นคะแนนอ่าไม่ได้เป็น
ไม่ได้เป็นนับที่หน่วยเลือกตั้งเดียวกัน
พอเห็นบอกว่าทางกรกตชี้แจงกับเราว่าจะส่งบัตรเลือกตั้ง

แล้วก็เปิดแล้วก็นับพร้อมกันที่หน่วยเลือกตั้งตรงนั้น

เราจะส่งบัตรเลือกตั้งนอกเขตกับนอกราชเนี่ยไปที่เขต
แล้วเราก็จะให้เขตเนี่ยจัดชุดนับคะแนนขึ้นมาต่างหากนะครับ
ซองเนี่ยก็จะนับหนึ่งชุดนะครับหนึ่งชุดนับคะแนน
มันจะไม่ใช่ใช้หน่วยเลือกตั้งปกตินับนะครับ

ผมได้รับทราบการชี้แจงที่ผมไปพบกับเลขาธิการกรกต.
บอกว่าคะแนนทั้งหมดจะออกจากปรายศนีย์กลาง
มีรถทุกคัน สามร้อยห้าสิบ เขตไปที่หน่วยเลือกตั้ง
แล้วก็ทั้งหมดเนี่ยก็จะไปกองอยู่ที่หน่วยเลือกตั้งแล้วก็นับรวมใช่ไหมครับ

มันเขาเรียกว่าเป็นที่นับคะแนนครับ
เขาเรียกว่าเป็นที่นับคะแนนมันไม่ใช่เป็นหน่วยเลือกตั้ง

เขตหนึ่งอาจจะมีเป็นร้อยหน่วยนะครับ

คือเอาล่ะจะเรียกจะเรียกตรงไหนหรือไปนัดตรงไหนก็แล้ว

ตกลงแล้วเนี่ยกรณีเลือกตั้งนอกเขตกับนอกราชอาณาจักรเนี่ยนะคะ
จะถูกนับเวลาเดียวกันกับเลือกตั้งวันหลักคือ ยี่สิบสี่

จะไม่ได้ถูกรายงานเข้ามาผ่านผ่านโปรแกรมนี้หรอคะ
Report ไม่ได้ถูกรายงานเข้ามาผ่าน Rapid Report ครับ
แล้วนับเสร็จแล้วนับเสร็จด้วยเวลาเดียวกันไหมคะ
นับเสร็จในเวลาเดียวกันครับแต่ว่าเขาก็จะมีการบันทึกคะแนนต่างหาก
แล้วก็จะมารวมคะแนนกับตอนรายงานแบบเป็นทางการเท่านั้นครับ

ก็จะส่งมาก็ส่งไปที่เขตนะครับเขตก็ทำหน้าที่ในการรวมคะแนน
เขตก็ต้องรวมของทุกๆหน่วยเลือกตั้งในเขตนั้นแล้วก็รวมทั้งที่นับคะแนนกลางนี้ด้วยนะครับรวม
ท่านรองค่ะเรียนถามไวแบบนี้เนื่องจากคำถามที่ฉันเยอะ
คำถามคือว่าตกลงแล้วเนี่ยวันนั้นเนี่ยนับคะแนนเสร็จสิ้นร้อยเปอร์เซ็นต์
นับนะคะนับคะแนนเสร็จสิ้นร้อยเปอร์เซ็นต์กี่ทุ่มคะ
หมายถึงแต่ละเขตใช่ไหมครับ ทั้งหมดค่ะทั่วประเทศทุกสิ่งอย่างค่ะ
ทั้งหมดจบร้อยเปอร์เซ็นต์กี่ทุ่มคะ ผมไม่มีไม่มีตัวเลขแน่นอน
ว่านับเปอร์เซ็นต์ทั้งหมดเนี่ยในทุกเขตทุกหน่วยเนี่ย

โดยเฉลี่ยน่าจะไม่เกินประมาณสักสามทุ่ม

เพราะฉะนั้นตัวเลขจะเสร็จภายในคืนนั้น

ตัวเลขที่ที่แต่ละหน่วยนะครับอย่างที่ผมบอกว่า
คือในหน่วยปกติเก้าหมื่นกว่าหน่วยเนี่ยเขาก็นับคะแนนที่หน่วยเขา
แล้วเขาก็จะปิดผลคะแนนที่หน่วย
แล้วเขาก็จะรายงานผลผลคะแนนของเขาเนี่ยมีทั้งบัตรดีบัตรเสีย
ส่งไปที่เขตเข้าไปรวมไว้ที่เขตขณะเดียวกันที่เขตเนี่ย
มันจะมีเฉพาะที่นับคะแนนสำหรับนอกราชกับนอกเขตนะครับ
เขาก็จะมีชุดนับคะแนนของเขาอยู่ รองค่ะขออนุญาตค่ะเรียนเข้าใจประเด็นนั้น
ทีนี้ถามประเด็นท่านถัดมานะคะว่าคะแนนทั้งหมดไม่ว่าจะนับที่ไหน
นับอย่างไรก็แล้วแต่นับเสร็จเนี่ยภายในคืนนั้นคำถามคือว่าส่งมารวมกันแล้วได้คะแนนทุก ทุกสิ่งทุกอย่างร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย

เราต้องรวมคะแนนแบบเป็นทางการนะครับคือแต่ละหน่วยเนี่ยก็ต้องเอา เอาตัวกระดาษเข้ามา
ตัวไม่เป็นทางการเนี่ยเขารายงานตามระบบอยู่แล้ว
อย่าลืมว่าในบางพื้นที่นะครับ
ผมยกตัวอย่างที่ผมไปอย่างที่กระบี่เนี่ยนะครับ

บางทีมาคืนนั้นไม่ได้ด้วยซ้ำ

มาในวันรุ่งขึ้นมาในวันถัดไปเนี่ยนะครับ

ในตอนที่การจัดการเลือกตั้งโดยกระทรวงมหาดไทย

คือนับคะแนนนับที่หน่วย นะครับนับที่หน่วย ค่ะ

อาจจะเดินทางมาไม่ทันภายในคืนนั้นก็ได้
ค่ะ งั้นเรียนทวนนะคะคือนับเนี่ยต้องเสร็จภายในคืนนั้น นะคะ

ต้องนับต่อเนื่องจนเสร็จผมประมาณการว่าน่าจะประมาณสักสามทุ่ม
แต่ละหน่วยไม่เกินไม่น่าจะเกินนั้น
ทีนี้การรวมคะแนนเข้ามาส่วนกลาง

แต่ว่ารวมคะแนนได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยทั้งหมดเนี่ยนะคะอย่างเป็นทางการ
ยังไม่นับรวมวันที่แถลงนี้นะคะแต่นับเสร็จร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างเป็นทางการวันไหนคะ
คะแนนที่เข้ามาล่าสุดมันมีของสองจังหวัดสุดท้าย
มีกรุงเทพมหานครด้วยเนื่องจากมันก็มีหลายหน่วยหลายเขตมากนะครับ
เพิ่งเข้ามาเมื่อวานเนี่ยนะครับสองจังหวัดสุดท้าย
เพราะว่าจังหวัดก็ต้องรวมคะแนนของทุกเขต นะครับ
ต่อค่ะกรทมกับอะไรคะที่เพิ่งเข้ามาเมื่อวานค่ะ
ผมจำไม่ได้นะครับมันมีสองจังหวัดที่รายงานเข้ามา
เป็นจังหวัดสองจังหวัดสุดท้ายนะครับเป็นสองจังหวัดสุดท้ายนะครับ
ก็จากรายงานตัวนี้พอเข้ามาปั๊บเนี่ยนะครับ
คือแต่ละจังหวัดจะต้องรวมท่านเอ๊ะท่านเอ๊ะว่าไงนะครับ

คือ เดี๋ยวนะคะที่บอกของกรทมเข้ามาเมื่อวาน
แต่ว่าตัวเลขส่งมาแล้วใช่ไหมคะ

ตัวเลขคะแนนอันนี้ท่านหมายถึงที่มาเมื่อวาน
คือคะแนนมาหรือว่าเอกสารยืนยันมาคะ
ใช่ครับผมหมายถึงหมายถึงการรายงานอย่างเป็นทางการเข้ามาเนี่ยเราต้องใช้เอกสาร
เราไม่ได้ใช้ตัวเลข ถ้าตัวเลขนั่นคือการการรายงานแบบไม่เป็นทางการไงครับ อย่างที่บอกเนี่ย
ก็ตัวเลขเนี่ยก็มาในตามระบบของมัน แต่ว่าเอกสารที่เป็นทางการที่เข้ามาเนี่ย
ในแบบหกทับหนึ่งเนี่ยนะครับซึ่งจังหวัดก็ต้องรวบรวมแบบหกทับ
จากเขตต่างๆนี้ขึ้นมาด้วยนะครับ
แต่ดิฉันนึกไม่ออกว่าถ้าเป็นจังหวัดที่ไกล
หลายหน่วยที่ห่างไกลออกไปแต่นี่กรุงเทพมาเมื่อวานเหรอคะ
ผมไม่แน่ใจว่ามาเมื่อไหร่เวลาไหนนะครับ

ท่านรองเอาแบบนี้เรียนถามแบบโดยหลักการเลยนะคะ
คือเรายังต้องรอเอกสารกระดาษยืนยันเหรอคะ?

สำหรับคนที่อยากจะรู้ผลคะแนนอย่างไม่เป็นทางการล่วงหน้า
เราอำนวยความสะดวกให้ซึ่งแต่เดิมเนี่ยกกตไม่ได้ทำ
แต่เดิม ก็จะมีธนาคารบ้างจะมีหน่วยงานนู้นหน่วยงานนี้เข้ามาทำบ้างนะครับอืม
ตัวนี้ก็เป็นโปรแกรมที่เราออกแบบไว้ให้เพื่ออำนวยความสะดวก

แต่โปรแกรมนี้เราไม่ได้เอาผลคะแนนมาคิดแบบเป็นทางการ
การที่จะเอาผลคะแนนมาพิจแบบเป็นทางการที่มีการประกาศในวันนี้
เราต้องรอเอกสารซึ่งเป็นการยืนยันมีลายเซ็นถูกต้องมาจากจังหวัด
ซึ่งจังหวัดจะรวบรวมการรายงานของทุกเขตนะครับ
ในแบบหกทับหนึ่งเนี่ยของทุกเขตจะมีลายเซ็นของกรรมการเขตเข้ามาด้วยนะครับ ซึ่งจะมีการรายงานทั้งคะแนนทั้งจำนวนบัตร
ใช้ ตัวนี้มันคนละส่วนกันนะครับ รายงานคะแนนแบบไม่เป็นทาง เข้าใจค่ะ เพราะฉะนั้นเรียนขออนุญาตท่านรองแบบนี้คือจริงๆรายการหมดเวลาแล้วนะคะเขาเขาอุตส่าห์ต่อให้ค่ะ
นิดเดียวค่ะเพราะฉะนั้นถ้าสมมุติเราจะเอายืนยัน

และกรทมเป็นหนึ่งในสองจังหวัด
ที่ได้กระดาษนั้นมาเมื่อวานใช่ไหมคะ
เท่าที่ผมรับแจ้งมาเป็นอย่างนั้นครับ
เอาล่ะท่านรองค่ะดิฉันกลับขออภัยเนื่องจากเวลาหมด
แต่จริงอยากคุยกันอีกเดี๋ยวจะลองนัดท่านพรุ่งนี้

คุณภูมิถามดิฉันให้หนึ่งนาทีสุดท้าย
ครับ เวลานี้สิ่งที่อยากจะให้กกต ทำความเข้าใจกับสังคมให้เคลียร์คัดชัดเจน
เพราะว่าการตัดสินใจของกรกตนั้นมีผลต่อทิศทางของประเทศ
ผมอยากให้กรกตเอาคะแนนดิบทั้งหมดของ เก้าหมื่น กว่าคะแนนออนไลน์ให้ทุกคนได้ตรวจสอบ
มีผู้ใช้สิทธิ์ในหน่วยเลือกตั้งนั้นเท่าไหร่ มีผู้มาใช้ลงคะแนนเท่าไหร่ เก้าหมื่น
ทั้งหมดในระบบออนไลน์ที่มีอยู่เนี่ยระบบปัจจุบันต้องตอบได้
ว่ามีใช้ใช้สิทธิ์ทั้งหมดแต่ละหน่วยเท่าไหร่มาใช้สิทธิ์เท่าไหร่
รวมแล้วทั้งหมดทุกหน่วยเลือกตั้งรวมแล้วเท่าไหร่ แล้วเราอยากดูตัวเลขนั้นทั้งหมด
แล้วผมคิดว่าผู้แทนรัศดรทุกคนมีตัวเลขที่อยู่ในมือตัวเอง
มันจะสามารถตรวจสอบได้ชัดเจนและทำให้โปร่งใสที่สุด
แล้วก็ทำให้กรกตพ้นจากข้อกล่าวหาทั้งปวง
เข้าใจค่ะเอาอย่างนี้ค่ะเนื่องจากเวลากระชับ
แต่ว่าได้ประเด็นเรื่องของคะแนนซึ่งอีกหลายพัก
ว่าจะเป็นพักใดนะคะเขาก็ยังมีสิทธิ์ในการไปร้อง
แล้วก็ขอตรวจสอบได้วันนี้ขอบคุณคุณภูมิธรรมก่อน
เวลาหมดขออภัยสวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
หมดเวลาของรายการนะคะคุณเขมสอนและคุณภาคภูมิรออยู่แล้ว